สำหรับกลิ่นความรักของคู่นี้

นี่น้องก๊อตแล้วก็น้องริชชี่เขาพาน้องเดมี่ลูกสาวแม่ลีเดียไปวิ่งเล่นกัน

อยู่บรรยากาศชิวเลยที่เขาใหญ่คุณ
เผินอย่างที่หลายคนพูดหลายคนแซวนะ
บอกว่าเหมือนสามคนพ่อแม่ลูกเลย
หลายคนเห็นแบบนี้ดูที่น้องริชชี่เขาอุ้มน้องเดมี่สิดูแบบคล่องแคล่วนะ
บางคนก็เข้ามาแซวบอกว่าแต่งเลยแต่งเลยอะไรอย่างนี้นะ
นอกจากแฟนคลับที่แห่กันมาแซวกันพลึบพรับแล้วคุณค่ะ
พ้องพี่น้องดารารุ่นพี่รุ่นเพื่อนก็กระหน่ำแซวความน่ารักของคู่นี้กันแบบถล่มทลาย
ขนาดว่าคุณแม่ลีเดียก็แอบฟินไปกับโมเมนต์พ่อแม่ลูกวัยใสของน้องร่วมสังกัดไม่ได้
ก็เลยต้องโพสต์ลงไอจีตัวเองนี่แหละค่ะ
แต่ใดก็คือดาเมจของน้องเดมี่ก็น่ารักทะลุจอมากเลยนะคะ
วัยกำลังน่ารักพี่ป้าน้าอาก็กำลังหลงเลย
แน่นอนว่าทั้งน้องก๊อตแล้วก็น้องริชชี่ก็หลงน้องเดมี่ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าคู่นี้ก็ให้เขาปลูกต้นรักของเขาให้ดีก่อน

แต่ว่าสงสัยกายลิชชี่ไปเล่นกับบ้านของน้องเดมี่ได้ยังไง

อ๋อพี่ก๊อต พี่ก๊อต อ๋อนะคะ
พี่ก๊อตกับลิชชี่ผู้จัดการคนเดียวกันกับคุณพลอยเชอร์มาน
แล้วก็คุณลีเดียเขาเลยสนิทกันนะคะ